ให้สุดกับต้นไม้แปลกที่ว่ามาให้โชคให้ลาบ
มัดรวมเอามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามแล้ว
มีต้นอะไรบ้างนั้นติดตามกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้ที่ชาวบ้านเชื่อว่า
นำโชคลาภมาให้มีต้นอะไรบ้างนั้นไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดระยองชาวบ้านคนลุกสู้
ต้นประดูกาฝากใส่เฮียนให้โชค
หลังมีคนถูกรางวัลสี่งวดติด
มากันที่บริเวณริมถนนสายบ้านฉางพยูน
จุดหน้าศาลเจ้าหลวงเตี๋ยตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
มีต้นประดูกกาฝากต้นใส่ชาวบ้านมีความเชื่อว่า
เนื่องจากให้โชคชาวบ้านจนถูกรางวัลสี่งวดติด
คุณนาตยาหรือเจนิบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ซึ่งเธอขายโจ๊กอยู่ใต้ต้นประดูกาฝากต้นใส่
และได้พบเห็นตัวเลขปรากฏบนต้นไม้ต้นนี้จึงนำไปเสี่ยงโชค
และตนก็เป็นคนที่ประสบโชคลาภถูกเลขรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลมาสี่งวดติดทีเดียว
จนเกิดเสียงร่ำลือกันไปทั่วว่าประดูกาฝากต้นไสต้นนี้เนี่ยเฮียนให้โชค
คุณนาตยายังบอกอีกว่ามีชาวบ้านมาขอโชคลาภที่ต้นประดูกันเป็นประจำ
พอได้ดังหวังก็นำพวงมาลัยดอกไม้มาถวายให้
นอกจากนี้เนี่ยยังชี้เลขเด็ดที่ต้นให้ดูอีกด้วยว่าน่าจะเป็นเลขเด็ด
พร้อมกับเชิญชวนสายมูต่างมาตั้งชื่อให้กับต้นประดูกาฝากไซอีกด้วยล่ะครับ
ส่วนที่จังหวัดพยาวชาวบ้านพบพึ่งหลวงป่าทำรังบนต้นงิ้วหนาม
งานนี้เลยพากันไปส่องเลขเด็ด
ไปกันที่วัดบ้านสันดอนงามตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
มีฝูงพึ่งหลวงป่าพากันบินมาทำรังบนต้นงิ้วหนามสูง
ซึ่งพึ่งหลวงเนี่ยไม่เคยหนีไปไหนจะทำรังภายในบริเวณวัดย้ายจากอุโบสถมาที่ต้นงิ้ว
ย้ายจากต้นงิ้วไปที่อุโบสถจะสลับกันไปมาตลอดทั้งปี
โดยไม่ทำร้ายพระสงฆ์หรือชาวบ้านที่เข้ามาทำบุญในวัดแต่อย่างใด
จากการสังเกตภายในวัดบ้านสันดอนงามมีต้นงิ้วหนามอายุร่วมหนึ่งร้อยปี
จำนวนสองต้นสูงสามสิบเมตรประมาณสองคนโอบ
โดยต้นงิ้วหนามปลูกในวัดมีสองต้นลำต้นจะมีหนามแหลมคมตั้งแต่ลำต้นโคนจนถึงปลายยอด
ต้นงิ้วน้ำเนี่ยเป็นที่ฮือฮาแก่ผู้พบเห็นมีตัวเลขเขียนด้วยสีขาวตัวใหญ่
เห็นได้อย่างชัดเจนและอีกต้นฝูงพึ่งหลวงป่าได้ทำรังติดอยู่ปลายลำต้น
นักเสี่ยงโชคพากันนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่ผ่านมาด้านเจ้าอาวาสบอกว่า
ภายในบริเวณวัดได้มีต้นงิ้วหนามอายุกว่าหกสิบปีจำนวนสองต้น
ซึ่งพึ่งหลวงจะเข้ามาทำรังยึดติดระหว่างอุโบสถและต้นงิ้วหนามสลับกันไปมา
โดยไม่หนีไปไหนและไม่ต่อยทำร้ายใครนั่นเองล่ะครับ
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย